การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
ครั้งที่ สามสิบแปด หรือว่าย่าโมเกม
ก็เปิดฉากขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลค่ะ
แม้ว่าจังหวัดนครราชศรีมาจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา

แต่สำหรับกีฬานักเรียนนักศึกษานับว่าเป็นครั้งแรกของเมืองโคราชครับ
กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติเริ่มจัดครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย
ใช้ชื่อว่าการแข่งขันกรีธาฟุตบอลนักเรียนเขตการศึกษา
ก่อนจะเปลี่ยนชื่อกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติในปี สองพันห้า
และเริ่มจัดการแข่งขันออกภูมิภาคในปี สองพันห้าร้อย
โดยปีนี้จังหวัดนครราชศรีมารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินเทพวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกบัณฑิตมาลายอาริสูรเป็นผู้แทนพระองค์
เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา
มีนางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และนายนาเรเหล่าวิทยาอธิบดีกรมภาระศึกษาร่วมงาน
พิธีจุดไฟพระเริกในกระถังคบเพลิงมีชื่อชุดว่า
จรัสแสงแห่งองค์พระภูบาลตรการโชดช่วงสู่ปรวงประชาเมืองย่าโม
มีนักกีฬาวิ่งครบไฟพาราเลิกสี่คน
นำโดยอิสรพงศ์ดวงแก้วนักกีฬาลีล่าชาย
ทัศน์ดาวบุญเต็งนักกีฬาเทนนิสหญิง
นันทวัฒน์เอี่ยมสำอางนักยกน้ำหนักชาย
และบุญยฤทธิวงธรนักกีฬาวอเล็กบอลชาย
ไฮไลท์การจุดไฟอันเชิญพญานาค
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของชาวอีสาน
จุดไฟในกระถางแสดงถึงการเปิดฉากอย่างเป็นทางการ
ก่อนจะเข้าสู่การแสดงในพิธีเปิด
ใช้ชื่อสยามศิวิลัยใต้ร่มพระบรมีจักรีวงศ์

จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
มีการแข่งขันทั้งหมด สามสิบห้า ชนิด

ชิงชัยทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเหรียญทอง
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดนครราชศรีมา